เมื่อวานใครไปเที่ยวบางแสนหาดบางแสนนะนะ
เซ็งเลย เล่นน้ำไม่ได้ จะลงไงอะดูดิ นี่ครับ เออปลาปลาตายเกลื่อนหาดบางแสนเลยครับคุณผู้ชม ทำไม อ๋อมี อุ๊ย ปลาเหรอ
เกิดจากอะไรเนี่ย นั่นน่ะสินี่คือหน้าโรงแรมโรงแรมดังเลยนั้นดุดท้ายอะ
นะครับนี่แหละครับแล้วมันเหม็นเหม็นคาวตลบอบอวนไปหมด
นะครับเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองแสนศุกร์นะครับมอบหมายให้กองสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข
มาเก็บซากปลาพวกนี้ออกไปไปฝังซะสองครั้งแล้วไม่หมดฮะ
ค่ะ คือประเมินว่ามันน่าจะมีสักประมาณเจ็ดตันได้นะ นะครับ โอ้โห
นี่แหละครับผู้ประกอบการเรือกล้วยบานาน่าโบ๊ท บานาน่าโบ๊ท
เออโอ้โหเขาบอกว่าอาจจะเกิดจากเรือประมงที่ล้อมจับปลา
แล้วได้ปลาไม่มีราคาแล้วทิ้งลงทะเล โอ้เนี่ยครับ
แล้วก็ปลาเหล่านี้มันก็ซัดมาเกยหาดแบบนี้แหละฮะ
มันเกิดมาจากสาเหตุอะไรครับพี่ เรือล้อมครับ
พวกเรือประมงใช่ไหมครับ แล้วทำไมเขาถึงปล่อยมันออกมาครับ ใช่ครับ
พอปลาไม่มีราคาครับ พอเวลาเขาล้อมได้ปลาชนิดนี้
คิดว่าเขาตั้งใจปล่อยหรือว่ามันหลุดอวนเองอะครับ ปล่อยเลยครับ
ปีนี้เป็นอย่างนี้มากี่รอบแล้วอะครับ ก็เนี่ยครับสองรอบนี้ครับ
อย่างที่เบิร์ตบอกครับนักท่องเที่ยวไปบางแสนเมื่อวานก็เซ็งนะนะครับ
ไม่กล้าลงเล่นน้ำอย่าลงครับแบบนี้นะครับเนี่ยฮะโอ้โห
บางคนกลัวด้วยซ้ำไปนักท่องเที่ยวบางรายยอมรับว่าตั้งใจพาลูกมาเล่นน้ำเลยนะครับ
แล้วก็ทริปต้องล่มไปก็วิงวอนผู้ประกอบการประมงนะครับ
อย่าทำแบบนี้เลยฮะอย่าทำแบบนี้เลย